มาดูกันที่คู่รุ่นใหญ่กันหน่อยละกันนะคะ
รุ่นนี้ความสวีทไม่รู้จะมีหรือเปล่า
แต่เอาดีให้ช่วยเคลียร์ข่าวแต่ละวันที่เกิดขึ้นหน่อย
บอกอีกแล้วว่านอกลู่นอกทางอีกแล้ว
คือมีข่าวเมาส์มานะคุณผู้ชมบอกว่าสามีของพี่หนิง
อกรู่นอกทางอีกแล้วจะนอกใจภรรยาอีกจริงหรือเปล่า
ทำให้เตียงหักจริงหรือเปล่า แยกเตียงนะคะ คือเมื่อวานดิฉันไปเจอค่ะ หนิงปณิตาก็บอกว่าอะไปฟังเรื่องแยกเตียงก่อน
เดี๋ยวเรื่องจากนั้นเดี๋ยวฉันเมาส์ให้ฟังต่อไปฟังเลยค่ะแยกเตียงจริงหรือเปล่าคะ
ยังอยู่ด้วยกันบางไม่นอนด้วยกันบ้างบางวันเท่านั้นที่งาน

ตอนนี้ค่ะเล่าบอกว่านางไม่พอใจจินพาเพื่อนมาที่บ้านสิบกว่าคนนางก็เลยบอกว่า

ถ้าเธอรักเพื่อนแบบนี้เธอวางเงิน สามสิบ ล้านเอาไว้ให้ฉันเนี่ยลูกอายุ ห้า ขวบ ฉันต้องส่งลูกไปถึงอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ปี เธอให้เงินฉันมา สามสิบ ล้านแล้วก็เลิกกันไปเลย

แต่ถ้าเธอไม่มีเธอต้องทำตัวดีๆเป็นกำลังใจให้ฉันฉันได้ตั้งใจทำงานอ่าสรุปสามีก็เลยเลิก
ก็คือว่าอย่า อย่าอินกับเพื่อนมากปาร์ตี้ทุกวันแบบนี้ไม่ไหวเนาะเพราะว่าน้องนิรินเนี่ยยังเด็กอยู่ก็คือคุณหนิงห่วงเรื่องสุขภาพของคุณสามีแหละประมาณนั้นถูกไหมคะ ไล่เพื่อนกลับบ้าน
เคลียร์เรื่องตัวเองไปเสร็จปุ๊บมีล่าสุดดิฉันเอาให้ ดูค่ะ เพราะว่ามีเนี่ยเรื่องคุณอ้ำพัชราภาแก๊งเขาเนี่ยแหละค่ะที่มีคนเขียนพาดหัวว่าไปขึ้นศาลโดนฟ้องร้องสามสิบเก้าล้าน อะไรอีกอะ
ข้อหานักด้วยบอกว่ายักยอกทรัพย์เขียนไว้อย่างนี้นะ
ซึ่งจริงเป็นข่าวคราวกันในช่วงเย็นในช่วงที่ไปสัมภาษณ์คุณหนิงพอดีก็ถามคุณหนิงหนิงบอกว่าเอ้าไม่น่าจะมีอะไรนะไปฟังหนิงก่อนเลย
ตกข่าวจริงตกข่าวเลยแหละ

ไม่ได้มาคุยอะไรค่ะคิดว่าไม่น่ามีอะไรมั้งคะ

ถ้าเราไม่ผิดอะไรก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้อยู่แล้วแหละ

เพราะเราก็ขึ้นสารบ่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สรุปแล้วไม่มีอะไรนะคะแฟนคลับคุณอ้ำพัชราภา
ไม่ต้องตกใจไปกับข่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตกดึกค่ะห้าทุ่มค่ะ

เข้าใจผิดแบบนี้คิดดีแล้วใช่ไหม

เชิญไปเป็นพยานเท่านั้นเองนะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีสามสิบเก้าล้านยักยอกทรัพย์อะไรทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะคะ
แล้วก็ขู่เป็นในนะคะว่าเดี๋ยวอ้ำจะใช้ชื่อเสียงและการทำงานที่มีมาทั้งหมดเนี่ย
อาจจะแบบถ้าไม่ลบเนี่ยก็คือ
จะเรียกร้องค่าเสียหายกับเพจนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า
ถ้ายังไม่ลบเตรียมเงินเอาไว้ให้ดี
เรียกว่าแม่มากันตอนเที่ยงคืนเลยล่ะค่ะ